ครับอาสากู้ภัยแล้วก็ประชาชน
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศล

ช่วยกันอาบน้ำให้กับศพทารก
ที่หนึ่งทำแท้ง

แล้วเอาไปฝังที่สุสานจีน
อาสาสมัครสุรินสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์

ร่วมสร้างบุญด้วยการรับศพทารกที่เสียชีวิตจากการทำแท้งหรือคลอดก่อนกำหนด
ศพนะนะเป็นเพศชายสิบเจ็ดศพแล้วก็เพศหญิงสิบสี่ศพ
จากโรงพยาบาลสุรินครับไปฝังที่สุสานจีน
ซึ่งโรงพยาบาลจะเก็บศพไว้ สามถึงหก เดือน
จากนั้นก็จะให้มูลนิธิมารับศพไปทำพิธี
โดยก่อนจะเคลื่อนศพไปที่สุสานนะครับ
ก็เอาศพออกมาอาบน้ำแต่งตัวให้นะครับ
แล้วใส่ของไปให้ด้วยอะไรล่ะ
เครื่องใช้ขวดนมผ้าอ้อมเด็กนมขนมของเด็กเล่นแล้วก็เงินนะครับ
เพื่อทำบุญส่งให้ไปด้วย
จากนั้นก็จะเอาศพเนี่ยใส่รวมกันในโลงนะครับ
แล้วก็นำไปทำพิธีสงฆ์แล้วก็ฝังที่สุสานจีนในอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
คุณผู้ชมหลังเสร็จสิ้นพิธีผู้ใจบุญที่มาร่วมงาน
จุดทูปครับใครชอบตัวเลข
มาทางนี้นะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่เห็นนะ
นี่ฮะ สร้างบุญสร้างกุศลอาบน้ำแต่งตัวให้กับศพทารก
แล้วก็ศพที่คลอดก่อนกำหนดนะครับ
นี่ครับเลขอะไรคุณผู้ชมเห็นเต็มตาไปแล้วใช่ไหม
ผมย้ำให้อีกครั้งนะ ศพทั้งหมด สามสิบเอ็ด ศพนะ
นี่วันนี้เบิร์ตใจดีมากเลยนะแยกให้นะ
ศพนะเป็นชายสิบเจ็ดเป็นหญิงสิบสี่
และนี่คือเลขทูบที่จุดขอจากศพน้องๆเหล่านั้นครับ